อะไรที่ทำให้ลูกค้าเขาติดอกติดใจรสชาติของก๋วของเรา
จะเป็นน้ำซุปสูตรเฉพาะตัวครับ

เลยลองดีไซน์สปาเกตตี้ที่
ลูกค้าสามารถทานได้ทั้งตัวซอสที่เข้มข้นแล้วก็มีชีสด้วย

ผมเที่ยวตะเวนกินไปทั่วคือว่าเราก็อยากให้ถูกรสของเรา

รสนี้น่าจะถูกใจลูกค้าเหมือนกัน
ช่วยลดคราบพลักล้ำกว่าที่คิด
สวัสดีแฟนๆเล่าเส้นเป็นเรื่องทั่วประเทศไทยทุกๆคนค่ะ
วันเสาร์เที่ยงตรงอย่างนี้ก็ได้เวลาตามหาเมนูเส้นอนาชาติ

สำหรับวันนี้เราจะพาไปค้นหาเมนูเส้นอนาชาติ
ที่อร่อยและมีเรื่องราวกันแถวฝั่งทน

โดยนักเล่าเส้นนะคะจะพาย้อนร่องรอยและเรื่องราววิถีชีวิตการกินอยู่
เมนูเส้นของผู้คนในย่านบางพลัด
เริ่มต้นย้อนเรื่องราวไปกับความอร่อยระดับตำนานของเมนูเส้นหมี่ลูกชิ้นเนื้อตุ๋น

ที่ร้านก๋วยเตี๋ยลูกชิ้นน้ำใสบางพลัดเจ้าเก่า ห้าสิบ ปี
ต่อด้วยสปาเกตตี้น้ำพริกมันกุ้งแซ่บซีดแบบไทย
และสปาเกตตี้อูกระแตงโปะชีสเยิ้ม
เหล่าคนรักชีสต้องกรี๊ดแตกที่ร้านกาแฟบ้านบางอ้อ
แล้วปิดท้ายค่ะด้วยสุดยอดความอร่อยยามดึกแห่งย่านบางพลัด
กับเส้นเล็กต้มยำหมูบะชอบแบบยำหนักที่หนักทั้งเครื่องและรสชาติจัดจ้านจนตาสว่าง
ที่ร้านลุงกับป้าบอกเลยว่าทุกร้านจัดเต็มเรียกว่าดูเล่าเส้นวันนี้ครบรสอย่างแน่นอน
และถ้าอยากรู้ว่าแต่ละเมนูจะมีเรื่องราวและความพิเศษยังไง
อะไรคือที่มาของเมนูนั้น
ตามคุณน็อตไปสืบสาวราวเส้นกันเลยค่ะ

พบกับผมวาริสเฟื่องอารมณ์ในรายการเล่าเส้นเป็นเรื่อง
รายการที่พาคุณผู้ชมไปค้นหาเรื่องราวและ
ที่มาที่ไปของเมนูเส้นอนาชาติทั่วประเทศไทยครับ
เพราะถ้าเป็นเรื่องเส้นต้องยกให้เราเล่าเส้นเป็นเรื่องครับ
วันนี้นะครับเราจะเรียนรู้เรื่องราววิถีชีวิตของชาวบางพลัด

ร้านแรกที่ผมจะพาไปนั้นจะมีประวัติยาวนานขนาดไหน
เดี๋ยวตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ

เชื่อว่าหลายคนคงอดที่จะนึกถึงการพลัดพรากจากกันไม่ได้
วันนี้ก็จะถือโอกาสนำเรื่องเล่าขานของชื่อย่านบางพลัดมาฝากกันนะคะ
โดยตามตำนานเล่าขานแล้วชื่อบางพลัดมีที่มาจากคนที่พลัดหลงและหลงถิ่นมาอยู่รวมกันค่ะ
ซึ่งหากย้อนกลับไปถึงในสมัยเสียกรุงครั้งที่
สอง ชาวอยุธยาได้อพยพย้ายถิ่นฐานมาตามแม่น้ำเจ้าพระยา
และมาลงหลักปักฐานในพื้นที่บริเวณนี้
แต่เนื่องจากในสมัยนั้นพื้นที่ย่านบางพลัด
เต็มไปด้วยสวนผลไม้และคูคลองหลายสาย
จึงทำให้ผู้สัญจรเข้าออกในย่านนี้
มักจะพลัดหลงกันอยู่บ่อยครั้งค่ะ
คนสมัยก่อนจึงได้นำมาเรียกเป็นชื่อย่าน
ติดปากและสืบทอดต่อกันมา
จนถึงทุกวันนี้นั่นเองจ้า
วันนี้นะครับเราจะมาเริ่มต้นร้านแรกกัน
ด้วยการเอาใจคนรักเนื้อเลยครับ

เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเนื้อน้ำใส
ที่เปิดมายาวนานกว่าห้าสิบปีแล้วนะครับ
ปัจจุบันนะครับถ่ายทอดมาสู่รุ่นที่สองเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
เด่นของร้านนี้ครับเขาอยู่ที่เนื้อตุ๋นต้องนุ่ม
น้ำซุปต้องใสพริกดองต้องสดใหม่ทุกวันครับ
แหมได้ยินแบบนี้แล้วอยากจะเข้าไปล้วงเคล็ดลับความอร่อยของร้านนี้เลยครับ
ร้านลูกชิ้นน้ำใสบางพลัดครับ
สำหรับการมาย้อนรอยเรื่องราววิถีชีวิตการกินอยู่ผ่านเมนูเส้นอนาชาติในย่านบางพลัดกับเล่าเส้นเป็นเรื่องในวันนี้รับรองว่า
ไม่หลงทางแต่จะหลงรักอย่างแน่นอน เพราะร้านแรกที่เรากำลังจะพาคุณผู้ชมไปในวันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยน้ำใสที่เปิดมานานกว่าห้าทศวรรษแล้วล่ะค่ะ
จะมีอะไรให้เราได้เรียนรู้กันบ้าง
ตามคุณน็อตไปสืบสาวราวเส้นกันเลยค่ะ
ห้าสิบสอง ใช่ไหมลูก ประมาณนั้น ประมาณนั้นครับห้าสิบ
สองปีแล้วจุดเริ่มต้นตั้งแต่เปิดร้านเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไรครับ คุณพ่อเนี่ยเป็นคนบางพลัดที่นี่นะครับ
คนแถวนี้เลย ใช่ครับคุณพ่อเนี่ยพายเรือ

ส่วนคุณแม่จะเป็นช่างผม ในน้ำได้

ที่นี่ อ๋อที่นี่เลย ที่นี่ คุณพ่อก็เลิก
ก็มาซื้อไอ้

ข้างนอกอันนี้ชั้นเดียว แล้วก็ทำก๋วยเตี๋ยวขาย เลิกขายหมู ครับ อืม ก็ประมาณว่า ขายหมู
อย่างเดียวคงไม่ไหวแล้วทำผมอย่างเดียวคงไม่ไหวแล้วพอดี

เราก็เลยคุยกับคุณแม่ก็ลองมาเปิดร้านลูก

คุณพ่อจากพวกเราไปแล้วตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ครับ

ครับอันนี้เป็นตะก้อก๋วยเตี๋ยวครับ

คุณพ่อผมใช้ตั้งแต่ช่วงเปิดร้านใหม่ๆ

ใช่ครับจนสืบปัจจุบันเนี่ยสืบทอดมาถึงคุณแม่

ก็คือใช้นี่กันมาตลอดเลยห้าสิบ ปี ใช่ครับ

ที่ระลึกถึงคุณพ่อครับ ให้นึกถึงคุณพ่อนะ
ผมสมัยก่อนแถวนี้เมื่อห้าสิบกว่าปีแล้วเป็นยังไง

สมัยก่อนนะ ถนนที่ไม่มี
ก็จะสองข้างทางย่านี่เต็มแล้วก็เดิน

พอขายไปทางโรงไฟฟ้ายันฮีอะ

ก็มาทานกันเยอะอ้าวไม่มีที่นั่ง

คุณพ่อก็ค่อยๆทำใหม่ทำใหม่
ที่ขายก๋วยเตี๋ยวแรกนี่ขายชามเท่าไหร่แม่

อะไรที่ทำให้ลูกค้าเขาติดอกติดใจรสชาติของก๋วยเตี๋ยวของเราอะ
คงจะเป็นน้ำซุปสูตรเฉพาะตัวครับ

ผมต้องเรียนว่าน่าจะเป็นเกรดชนิดที่พิเศษจริงๆ

ตอนนี้เวลาเอาลูกชิ้นบีบใส่มันก็จะเป็นน้ำเนื้อ

ก็เอาน้ำเนื้อเนี่ยมาใส่ในนี้
แล้วก็ต้องใส่พวกคองไก่มั่ง
พวกกระดูกเนื้อเครื่องปรุงต้องเยอะ
แล้วมันอร่อยเพราะว่าเราต้องใส่เนื้อเปื่อยนี่

ก็ประมาณสักสองโมงสิบเอ็ดโมงจะขึ้น

นี่ต้องห้าหรือหกชั่วโมงขึ้นทีละชิ้นครับ
หั่นแล้วก็มาปรุงอีกทีใส่ซีอิ๊วใส่อะไร

นี่คือที่มาของน้ำซุปที่รสชาติมันถึงหอมหวาน

ลูกชิ้นเนี่ยนะครับทางร้านเราเนี่ยเลือกเฉพาะเนื้อที่เป็น
บริเวณสะโพกและลูกมะพร้าวของขาหลังของวัวเท่านั้น

ใช่ครับเพราะว่าคุณพ่อเคยเล่าให้ฟังสมัยผมยังเด็กว่า
สัตว์สี่เท้าประเภทยกตัวอย่างประเภทวัวนะครับ
ขาหน้าเนี่ยเขาจะทำงานหนักรับน้ำหนักศีรษะน้ำหนักหัว
แล้วก็ขาคู่หน้าเปรียบเสมือนผู้ชายที่มีกล้ามเนื้อมัดกล้าม

ในขณะที่ขาหลังเปรียบคงเปรียบได้ลักษณะเหมือนขาผู้หญิง

เนื้อตรงนั้นถ้ามาทำลูกชิ้นแล้วจะได้ลูกชิ้นที่เป็นเนื้อละเอียด

แล้วยิ่งได้ยินคำว่าเนื้อวัวส่วนขาหลังและเนื้อน่องลาย
ก็คงจะยิ่ง love กันเข้าไปใหญ่ เพราะถือว่าเป็น rare item เลยล่ะค่ะ
โดยเนื้อท่อนขาหรือเนื้อน่องลายนั้นนะคะ
ทางร้านจะนำมาใช้สำหรับการตุ๋นเพื่อทำเนื้อเปื่อย
เนื่องจากเนื้อบริเวณดังกล่าวจะมีทั้งเนื้อและเอ็นแทรกอยู่
เวลารับประทานเนี่ยก็จะสัมผัสได้ถึงความกรุบกรอบและเหนียวนุ่มของเนื้อสลับกันไป
ซึ่งเนื้อท่อนขาหรือเนื้อน่องลายนี้นะคะคุณผู้ชมทราบไหมว่า
วัวหนึ่งตัวจะมีเนื้อน่องลายอยู่เพียงแค่สี่เส้นเท่านั้นค่ะ
จึงไม่แปลกใจว่าทำไมทำไมเนื้อสูตรนี้เนี่ยถึงเป็น rare item
แต่ไม่ใช่เพียงแค่เนื้อน่องลายเท่านั้นนะคะ
เพราะเนื้อส่วนขาหลังของวัวที่จัดว่าเป็นอีกหนึ่งส่วนที่ใครก็หมายตา
ที่ร้านนี้เขาก็เอามาทำเป็นส่วนประกอบของลูกชิ้นเนื้อของทางร้านด้วยล่ะค่ะ
โดยร้านจะใส่เนื้อวัวส่วนสะโพกและเนื้อลูกมะพร้าว
ซึ่งถือเป็นเนื้อส่วนที่ผู้บริโภคทั่วไปนิยมนำไปรับประทานมากที่สุด
เพราะเนื้อบริเวณดังกล่าวจะมีมัดกล้ามเนื้อค่อนข้างน้อย
ส่งผลให้ได้เนื้อที่นุ่มละมุนลิ้น
โดยที่ร้านจะนำเนื้อวัวส่วนสะโพกและเนื้อลูกมะพร้าวมาตีผสมกันค่ะ
เพื่อให้ได้ลูกชิ้นที่มีความหนึบแน่นแต่ก็คงความนุ่มไว้เมื่อได้กัดลงไปนะคะ
และนี่ก็เป็นเคล็ดลับนะคะที่ทำให้ลูกชิ้นเนื้อร้านนี้พิเศษยิ่งกว่าใคร
โดยในแต่ละครั้งจะต้องตีเนื้อส่วนนี้ประมาณสี่สิบกิโลกรัม
ซึ่งจะได้ลูกชิ้นก็เกือบห้าพันลูก
เพื่อแจกจ่ายไปยังสาขาต่างนั่นเองค่ะ
อย่างหนึ่งที่บอกว่าจุดเด่นของร้านคือ

คุณแม่เขาจะมีลักษณะเหมือนกระชอนนะครับ

ไม่ว่าจะเป็นกากของกระเทียมพริกไทยเอ่ย

อันนี้มันเป็นศิลปะของการทำน้ำซุปด้วยนะครับครับ
พอน้ำมันเคี่ยวเรื่อยปุ๊บเนี่ยความเค็มมากขึ้น
คุณแม่เขาก็จะจะหมั่นเติมเอาน้ำเปล่าเนี่ยฮะ
ต้อง เติมอืม มันเติมเข้าไปมันก็จะเพิ่มความใสของมันไปเรื่อยๆ
อย่างหนึ่งที่ที่ทำให้น้ำใสคือเราเลือกใช้เส้นด้วยใช่ไหม

มันอาจจะไปเข้าไปผสม นะครับ

ใช่ครับมันจะทำให้น้ำซุปสุด
น้ำใสบางพลัดของเรากลายเป็นน้ำขุ่น

คุณแม่กับคุณพ่อก็เลยเลือกที่จะทำเป็นเนื้อเปื่อยต่างหากดีกว่า

แต่นอกจากที่จะยืนยันไม่ขายเส้นบะหมี่และเนื้อสดแล้ว
สาเหตุที่มีเพียงเส้นก๋วยเตี๋ยวสองเส้นให้เลือกนั่นก็คือ
สมัยก่อนคุณภาพของเส้นก๋วยเตี๋ยวในแต่ละวัน

ซึ่งส่งผลต่อรสชาติความอร่อยของก๋วยเตี๋ยวที่ร้าน
จึงขอตัดปัญหาโดยเลือกเฉพาะเส้นหมี่ขาวและเส้นใหญ่ที่อร่อยดี
มีคุณภาพได้มาตรฐานมากที่สุด
รวมแล้วก็ประมาณสิบกิโลกรัมต่อวัน
มาให้ลูกค้าได้อร่อยกับก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเนื้อเปื่อยแบบอุ่นใจที่สุดยังไงล่ะคะ
ได้ฟังแบบนี้แล้วเนี่ยก็อยากจะมอบมงเอ้ยมอบตำแหน่งคุณนายละเอียดให้คุณแม่ซะแล้วล่ะค่ะ
ว่าแต่วันนี้คุณแม่อนงจะแนะนำเมนูอะไรให้กับแฟนๆเล่าเส้นเป็นเรื่องกันนะ
อีกอันหนึ่งที่บอกว่าจุดเด่นของร้านคือกระเทียมเจียว

เทียมเจียวนะคะก็ใช้กระเทียมไทยกิบเล็กนะคะ
ปั่นให้มันเป็นกดเป็นเล็ก
พอปั่นเสร็จก็เอาน้ำมันเจียวค่อยเจียว
พอเจียวจนจะเสร็จแล้วนะใส่น้ำปลา
ใส่น้ำปลาสุดท้าย อ่าต้องดูว่าดีดีค่อยเจียวค่อยเจียว
แล้วก็มีกระชอนแทให้มันแห้งเลย

คล้ายกับว่าตอนกระเทียมเอาขึ้นมาเสด็จน้ำมันแล้วเนี่ย
แล้วน้ำปลาเนี่ยมันเราใช้น้ำปลาเกรดดี

แล้วเขาจะคงความกรอบไว้อย่างนั้นเรื่อยครับ
ส่วนตัวน้ำมันที่รองอยู่ก็จะเป็นน้ำมันที่อยู่ในหม้อนี้นะครับ
เอาไว้สำหรับปรุงเมนู ที่ เป็นก๋วยเตี๋ยว แห้ง ทำแห้ง จะอร่อยมากเลย

จะเป็นน้ำมันที่มีหอมกระเทียมเจียว

ทานแห้งด้วยเหรอ อะต้องชิมแล้วล่ะเมนูวันนี้จะชิมอะไรดี ทานแห้งต้องลองชิมดูครับ วันนี้
อยากจะนำเสนอเป็นเส้นหมี่แห้งลูกชิ้นเนื้อเปื่อยนะครับ
หมี่น้ำลูกชิ้นเนื้อเปื่อยครับ หมี่น้ำลูกชิ้นเนื้อเปื่อย
และสุดท้ายทีเด็ดเส้นใหญ่นี่น่องไก่น้ำครับ
เรียกว่าจัดหนักจัดเต็มจริงค่ะ
เพราะเสิร์ฟให้ถึงสามเมนูทั้งน้ำแห้งแถมมีก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นให้อีก
ฮันแน่รู้นะว่าแฟนๆรายการบางคนน่ะแอบกลืนน้ำลายกันอยู่
เอาเป็นว่าพักกันสักครู่แล้วช่วงหน้ามาริมรสความอร่อย
ของเมนูก๋วยเตี๋ยวจากร้านก๋วยเตี๋ยวน้ำใสบางพลัดกันค่ะ